สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh

เอาที่แฉไงชุดสวย อืม เฮ้ยเขาไปเหรอ
คือถึงแม้มันจะได้อยู่หน้าจอเขาอยู่ข้างหลังก็ยังดี

ก็คือนี่ออกทีวีรายการนี้ไงก็มีราย
มีคนพูดถึงเยอะเลยสรุปฆ่าหันศพว่ะ ใช่นะฮะก็คือจาก
กรณีที่ตำรวจเองเนี่ยนะครับก็ได้รับแจ้งนะฮะว่ามีศพ
ถูกแยกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เอาไปทิ้งในแต่ละจุดนะครับ

ปรากฏว่าไปพบเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยถูกตัด

แล้วก็ช่วงแขนช่วงหัวไหล่แล้วก็คอ
ที่หน้าอกเนี่ยนะฮะถูกแทงนะฮะด้วยของมีคมเข้าที่ประมาณขั้วหัวใจ
แล้วก็หัวนมเนี่ยก็ขาดหายไปนะครับ
สุดท้ายแล้วไปทราบนะครับเพราะว่ามีการเอามือ
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปตรวจสอบลายนิ้วมือ
จนกระทั่งทราบนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือนายสุบินเกรดฮิรันครับอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะฮะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ได้มีการไปลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของทางด้านนายสุบิน
ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะตำรวจก็เลยแกะรอยขยายผลนะครับ
กล้องวงจรปิดก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็ไปเจอนะครับว่ามีภรรยาของชายผู้นี้เนี่ยนะฮะ
เป็นบุคคลต้องสงสัยหลังจากนั้นก็เลยเชิญภรรยาเนี่ย
มาสอบถามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น
สุดท้ายแล้วภรรยายอมรับนะครับว่าตัวภรรยาเองเนี่ยแหละ
เป็นคนที่สังหารชายผู้นี้เอง

เพราะว่าโกรธแค้นนะฮะที่สามีเนี่ยชอบทุบตี
ตัวเองก็เลยสังหารสามีตัวเองโดยการที่ไปเรียกหลานชายตัวเองนะฮะ
ให้ช่วยมาแยกร่างคือชำแหละศพหั่นเป็นท่อน
แล้วก็เอาไปทิ้งแต่ละจุดแต่ละจุด
เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะว่า
นี่นะฮะนี่คือภรรยาเนี่ยนะครับ

ไปพบชิ้นส่วนต่างเนี่ยนะครับ
แต่ชิ้นสุดท้ายที่ไปพบก็คือศีรษะ นะฮะ
เพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยนี่จุดที่หนึ่งนะฮะจะมีช่วงลำตัว
แล้วก็ท่อนขาช่วงบน นี่นะฮะ

หลังจากนั้นก็จะมีจุดที่พบชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยนะฮะ

ช่วงลำตัวแล้วก็ท่อนแขนแล้วก็ขาทั้งหมดหกท่อน
นี่นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นศีรษะ เป็นหัว ค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเจอวันนี้ประมาณสักสิบเอ็ดโมง

แล้วก็ลักษณะเหมือนกับบริเวณโดยรอบเนี่ยก็มีร่องรอยเหมือนกับการเผาด้วย
นะครับแต่ว่าตัวภรรยาเขาบอกว่าเขาเอาไปโยนทิ้ง
เนี่ยนะฮะคือทางด้านพันตรวจเอกสมเจตแม้นบุตรนะฮะ
ก็ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาล
พระนครศิริยานะครับเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าในพงหญ้าห่างริมถนนนั้นมีร่องรอยการเผาไหม้
ใกล้กันนะครับไปพบถุงดำหนึ่งใบแล้วก็มีแบงค์ร้อยเนี่ยตกอยู่ที่เกิดเหตุอีกหนึ่งใบ
จากนั้นก็พยายามค้นหาชิ้นส่วนศีรษะในพงหญ้าห่างจากจุดที่เผาประมาณสักแปดเมตร
ไปพบชิ้นส่วนของหัวที่หายไปของนายสุบินอยู่ในร่องน้ำ
สภาพเนี่ยนะฮะตะแคงอยู่ในร่องน้ำมีร่องรอยของสัตว์ที่ไปกัดแทะ
เน่าแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐาน
โดยใช้เชือกเนี่ยมากั้นเอาไว้นะครับเพื่อให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปในพื้นที่
นี่แหละครับก็ ยอมจำนวนแล้วนะครับ
เพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยตอนแรกก็เรียกไปสอบปากคำ อ่าตอนหลังถึงได้ยอมรับนะครับ
แล้วก็ยังมีหลานชายอีกคนนึงนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
นี่แหละฮะคือโกรธแค้นครับเพราะว่าสามีเนี่ยมักจะทุบตีทำร้ายร่างกายเธออยู่เสมอ
สุดท้ายเธอทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยฆ่า เนี่ยนะฮะ ฆ่าเลย อืม
คือเท่าที่ทราบนะฮะ ชิ้นส่วนที่เธอตัดเนี่ยเธอตัดตรงนี้นี่
อ่าเดี๋ยวให้กล้องจับไหมตัดแขนนี่ แขนนี่นะฮะสองข้าง
แล้วก็สับตรงนี้ออกไปก็เป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นอืม
สามชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็ศีรษะห้าชิ้นขาสองข้างหกเจ็ด
แล้วก็ลำตัว เนี่ยนะครับก็คือลำตัวเนี่ยตรงนี้ก็คือตั้งแต่เข่า
แล้วก็ปาดอย่างนี้ก็โดนแทง แต่เขาบอกว่าหัวยังไม่ได้เจอนะ
อะไรนะหัวเจอแล้วหัวเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ช่วง ตอนนี้เจอแล้วเหรอ
เจอตอนประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
นายสุบินเนี่ยอยู่ริมถนนสายสามห้าหกเลี่ยงเมืองอยุธยา อืม
ตัดกับถนนสายสามสี่เจ็ดถนนเอเชียเนี่ยนะฮะตามคำให้การของผู้ต้องหาว่า
ก็ได้นำศีรษะเนี่ยไปทิ้งไว้ตรงริมถนนนี่แหละนะฮะ
แล้วก็เผาอำพรางด้วยพี่หนุ่มโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อย่างที่บอกว่ากว่าจะเจอกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังค้นหา
จนกระทั่งเพิ่งมาเจอศีรษะวันนี้แหละ นะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วเขาบอกว่า อืม
โอ้โหมันเป็นคดีที่แบบว่าเขาโกรธแค้นถ้าสมมุติจะพูดจริงแล้ววันนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาโกรธแค้นนั่นแหละ
บอกว่าสุดทนแล้วล่ะผัวเวลาเมาแล้วก็อย่างที่พี่หนุ่มเล่าเลยคือ
ชอบมาทำร้ายร่างกายแล้วก็เขาก็เก็บความแค้นอันนี้ไปเล่าให้หลานเขาฟัง
หลานเขาฟังแล้วในที่สุดก่อนที่จะแบบว่าเกิดเหตุเอาอย่างนี้วันนี้ทางไทยรัฐทีวีของเรา
ข่าวของเราค่อนข้างจะติดตามข่าวนี้กันพอสมควรเนื่องจากว่าข่าวนี้เป็นที่ Talk of the Town ว่า
มันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอเมียสรุปแล้วเป็นคนฆ่าผัวตัวเองหรือสามีตัวเอง

ฮะ เราถูกเขาทำร้ายร่างกายมากี่ครั้งแล้ว ตลอดยี่สิบแล้วเหตุผลที่เขาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเขาทำไปเพราะอะไรครับ ตลอดยี่สิบปีค่ะ เขาเป็นคนที่เป็นขี้โมโห ครับ จอย โถเอ้ยไปทำ ทำไมเป็น คนที่ขี้โมโหวันเกิดเหตุที่เราได้เตรียมการและคิดอะไรมาก่อน ไหมครับ ไม่ ได้คิดอะไรไม่ได้คิดจะทำเลยค่ะ วันเกิดเหตุไม่ได้คิดอะไรเลยไม่คิดจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำไป เนี่ยนะ
เนี่ยนะครับคุณตินะติไทยรัฐนะ
วันก่อนก็ไปตามดูนกนะตกร่องตกอะไรไปนะคุณติ
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้คิดจะหลบหนีด้วยนะพี่หนุ่ม
เขาบอกเขาเองไม่ได้คิดจะหลบหนีแล้วก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าตำรวจเนี่ย

เขาบอกเลยว่าตำรวจจะต้องติดตามตัวเขาเจอ
แล้วก็พร้อมที่จะให้ตำรวจจับตัวอยู่แล้ว
ที่อำเภอวังน้อยเพราะนั้นเขาก็เลยรู้จักเส้นทางดี
ทำให้ทราบเส้นทางว่าจุดไหนเป็นจุดที่เปลี่ยว
จุดในการที่จะนำชิ้นส่วนที่ชำแหละแล้วไปทิ้งตามจุดต่าง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เจอศีรษะตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะฮะ
วันนี้ เราได้ฉีดวัคซีนกันไปตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งมีนาคมถูกต้องไหม

วันนี้ก็มีข่าวที่คนก็บอกโอ้โหบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเป็นกลุ่มแรก
ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ขยายไปตามจังหวัดต่างเนี่ยนะครับ
ณวันนี้ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ยเขาเปิดเผยถึงการฉีดวัคซีนครับ
ว่าสำหรับภาพรวมการฉีดวัคซีนที่ผ่านมาเนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งคน
มีแค่หนึ่งคนเนี่ย แพ้วัคซีน โดยอาการที่แพ้เนี่ยก็คือจะมีอาการคลื่นไส้
อาเจียน ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดว่า
เฮ้ยมันเป็นได้อย่างไรเบื้องต้นบุคลากรทางการแพทย์คนดังกล่าวเนี่ย
มีอาการหลังการฉีดวัคซีนประมาณสักสามชั่วโมงมันก็เริ่มก็เริ่มมีอาการแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วซึ่งกรณีนี้เขาก็ได้นำไปศึกษา
เพื่อวางมาตรการต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมีแนวคิดที่จะปรับลดขั้นตอนการฉีดวัคซีน
เพื่อให้ระยะเวลาที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็ป้องกันการรวมกลุ่มกันมากๆเนี่ย
รวมถึงได้มีการสั่งให้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ในจังหวัดต่างเนี่ย
เริ่มทยอยฉีดวัคซีนได้แล้ว นะเตรียมพร้อมกับรับมือผลข้างเคียงว่า
มันอาจจะมีบ้างล่ะมันอาจจะไม่ทุกคนมันอาจจะไม่ปลอดภัยหมด
ทุกคนอาจจะต้องมีผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกันว่า
หลังจากฉีดวัคซีนต่อประชาชนทั่วไปเนี่ยผลข้างเคียงมันจะเป็นยังไง
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้และสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือการสื่อสารกับประชาชนนะฮะ
ที่เกี่ยวกับรายละเอียดการฉีดวัคซีนเพื่ออะไรตอนนี้ถามจริงอะคุณหนุ่มคุณกล้าฉีดวัคซีนไหม

อยู่นะคืออย่างอย่างบุคลากรทางการแพทย์ท่านเนี้ยพอดีเขาเคยมีประวัติในการแพ้ยา

ก็เลยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้บางส่วนที่แบบทำให้มีอาการออกมาแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราเอง
แต่เชื่อไหมว่าอีกหลายคนโดยเฉพาะรุ่นป่ารุ่นลุงอะไรอย่างนี้คำถามกล้าฉีดไหมไม่มีใครกล้า
บางคนก็จะกังวลแล้วเพราะว่าเขาเห็นข่าว แม่เธอกล้าฉีด
ฮะทำไมอะ

จริงพวกผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพวกเราโอเคพวกเราอาจจะอยู่ใกล้ชิดหรืออะไรอายุของเรายังไม่ได้เยอะมาก
เพราะอายุยังไม่ถึงหกสิบแต่คนที่อายุหกสิบแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีวัคซีนที่ให้ฉีดถูกต้องไหมฮะ

แต่อย่างพวกเราอีกสักแป๊บนึงคงจะไปฉีดตามโรงพยาบาลได้
เดี๋ยวรอให้มันผ่านออยงออยอะไรอย่างเงี้ยตามโรงพยาบาลได้
อันนี้ก็คือถึงประชาชนทั่วไปอย่างที่นายกเขาพูดไงฮะ

คนไทยทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนฟรี
อันนี้แต่โอเคถ้าสมมุติคนพอมีเงินหน่อย
อาจจะไปฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลได้อยู่

เขาบอกว่าอยากจะให้ลดความกังวลความกังวลเนื่องจากเรามีมาตรการรองรับพอ
ขณะเดียวกันสบคเขาได้แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยในวันนี้นะฮะพบ
ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เหลือเพียงสามสิบห้าคนครับ อืม
เพราะฉะนั้นยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปด คน
หายป่วยแล้วนะหายป่วยไปแล้วเนี่ยนะสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสามคน
เราไม่มีการเสียชีวิตเพิ่มมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยสะสมตอนนี้แปดสิบสี่คน
เขาบอกสามสิบห้าคนเนี่ยเขาแบ่งเป็นจากการเฝ้าระวังนะฮะ
แล้วก็ระบบบริการเนี่ยสิบเจ็ดคน
ผู้ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงลุกในชุมชนวันนี้แปดคน
ก็มีเข้ามาเนี่ยประมาณสิบคน
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะฮะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คเปิดเผยตัวอย่าง
ว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ
ที่รัฐบาลเนี่ยจะเตรียมจัดทำขึ้นให้กับคนไทยทุกคน
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือคนไทยทุกคนเนี่ยฉีดวัค

การประกอบการเดินทางในอนาคต
พร้อมติดแฮชแท็กคนไทยต้องปลอดภัย

ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อม
เพื่อให้คนไทยกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติที่สุด อ่า

การกระทรวงวัฒนธรรมนะคะนายอิทธิพลคุณปลื้ม
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการจัดงานในช่วงสงกรานที่กำลังจะถึงนี่แหละค่ะ
บอกว่าในปีนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่า
สามารถจัดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีทำบุญเหมือนอดีตที่เคยจัด
ก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้
แต่ว่าต้องเข้มงวดเรื่องมาตรการป้องกันโรคค่ะมีการเว้นระยะห่าง
แล้วก็จำกัดจำนวนคนเข้าพื้นที่ด้วย
โดยถนนสายสำคัญที่เคยมีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ
ถนนเข้าสารเอ่ยถนนสายอื่น
ให้ทางเจ้าภาพเองเนี่ยที่จะจัดกิจกรรมเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสม
อาจจะต้องมีการเว้นระยะนิดนึงนะ
จำนวนคนที่เข้าอาจจะไม่ได้เบียดเสียดกันเข้าไปเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยทำแต่จัดได้
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานก็สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ

ซึ่งในปัจจุบันนี้เราเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้ว
ก็น่าจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคได้
แต่วันนี้ สิบ รายที่มาจากต่างประเทศมีมาจากเมียนมา
แล้วก็เข้ามาผิดกฎหมายอีกแล้วนะเข้ามาจากเส้นทางธรรมชาตินะคะ
อย่าทำแบบนี้เลยเนอะเอามาแบบถูกกฎหมายเถอะ
ช่วงนี้แบบว่าเรากำลังแบบรักษามาตรการได้ค่อนข้างดี
อย่าทำแบบนี้เลยเพราะบางทีมันกระจายไปแล้วเราไม่รู้นะว่าโรคไปอยู่ที่ไหน
ซึ่งเขาบอกว่าอีกสองสามเดือนนี้เราอาจจะมีการลดระดับนะฮะของพรกรฉุกเฉิน
ตอนนี้เรายังมีความจำเป็นที่ต้องใช้พรกรฉุกเฉินอยู่
เขาก็บอกว่าอีกสักสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ย
เพื่อที่จะใช้กฎหมายปกติเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยยังจำเป็นจะต้องใช้พรกรฉุกเฉินอยู่ในตอนนี้นะครับ
เพราะจากการสอบถามเนี่ยหลายคนก็แทบจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราใช้พรกรฉุกเฉินอยู่
แต่เราลืมไปไงความจริงนะตอนนี้เราใช้พรกรฉุกเฉินอยู่
เพราะปัจจุบันเนี่ยสบคเนี่ยใช้อำนาจตามพรกรฉุกเฉินเนี่ย
เรื่องการป้องกันโรคติดต่อจึงขอความเห็นใจทุกคน

แล้วก็ขนาดนี้นายกเนี่ยได้สั่งการมาแล้วเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น
หมายถึงว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้กลับไปใช้กฎหมายปกติ
ที่สำคัญก็มีความจำเป็นจากการเดินทางเดินเทิง
เพราะฉะนั้นสงการปีนี้เราได้เล่นแน่นอน
ค่ะ อะ เนาะ นะครับ พี่หนุ่มในโซเชียลบอกว่า
งจี้ครับบอกคุณหนุ่มให้ช่วยโต้ข่าวที่พี่ชายของเฟียวฟ้า

โอ้โห
ดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
ไม่พูดคำหยาบใช่ไหม เขาเสียฉันเหรอ อ้าวหนุ่ม หนุ่ม อย่าแวะกันเอง ใช่ไง คุณไปไม่ได้แล้วไง
เฟี้ยวฟ้าวนะฮะฟ้าวเฟี้ยวดีกว่าเฟี้ยวฟ้าวกันคือตัวน้องสาวฟ้าวเฟี้ยวหรือเบล
อืมต้องออกมาโพสต์ปกป้องหลังจากที่หนุ่มกัญชัยได้ออกมาอ่านข่าวของน้องสาว
แล้วก็เรื่องที่ถูกลอตเตอรี่โดยระบุพี่หนุ่มครับ ด้วยความเคารพนะครับ
พี่เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการบันเทิงมานาน
ในอดีตพี่ก็เคยทำให้น้องสาวผมเจ็บมาแล้ว

เพราะอะไรหนุ่มไปแว้งเขาเหรอ

เชิญไปออกรายการแล้วก็ไม่ปกป้อง
ตามสัจจะจำได้ไหมครับ
ซึ่งผมให้อภัยพี่อโหสิกรรมให้พี่
ไม่อยากมีเวรกรรมต่อกัน
ในครั้งนี้ในฐานะพี่ชาย
ผมคิดว่าการที่พี่หนุ่มพูดจาวิจารณ์

เขาศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจอันบริสุทธิ์

พี่ควรมีจัญญาบันในการนำเสนอข่าว
การรักและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ

น้องอิมเขาทำในพื้นที่ของเขา
ให้กับทุกคนและกรยานมิตรของเขาทั่วโลก
ที่รักปู่พญานาคแม่ย่าพญานาคนะฮะ

เอาข้อความน้องอิมที่มาโพสต์มาอ่าน
ทั้งที่ภาพแล้วก็ข้อความบอกชัดเจนว่า
แฟนคลับเนี่ยเขาส่งมาให้ นะฮะ อืม

แต่เรื่องนี้ผมและอีกหลายคนที่รักพ่อปู่พญานาค

อย่าเอาเรื่องนี้มาพูดมาหัวเราะกันเองแบบนี้
ส่วนเรื่องน้องอิมถูกลอตเตอรี่

ที่พี่หนุ่มบอกทำไมไม่เอามาโพสต์ก่อนข้างหน้าล่ะ
ขอบคุณนะครับที่ยังห่วงใย
กลัวคนจะมาคอรหาน้องผม
อันนี้ขอพูดก่อนนิดนึงได้ไหม อืม

ตอนแรกรู้ไหมข่าวเขานำเสนอยังไง
เขานำเสนอว่าพวกเธอเป็นคนที่รับซื้อลอตเตอรี่คนถูกแล้วด้วยซ้ำไป

เอออ่านเองเอ๊ะฉันก็ขึ้นเองหรือเปล่านะฮะ

ตอนผลรางวัลออกยังไม่จบ

ได้ถ่ายรูปลอตเตอรี่ที่ถูกกว่าเก้าสิบกว่าใบ
ก่อนกองสลากจะจบการถ่ายทอดสดด้วยซ้ำไป

แล้วก็เขาก็รู้กันทั่วประเทศอยู่แล้วส่วนพี่มดดำ
พี่ก็เป็นลูกหลานพญานาคเคารพสัทธาพี่ก็รู้อยู่แก่ใจ
ถ้าพี่จะมาที่นี่มาได้เลยครับเบอร์โทรเบอร์โทรผมพี่ก็มีเออฉันมีจริง
แต่มีอย่างหนึ่งนะครับสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
เป็นสถานที่ปฏิสถานพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้า
พญานาคทุกตระกูลผู้ที่มีผู้ที่จะมาสการะกราบไหว้
ควรมีสัมมาคารวะ พูดจาสุภาพหรือง่ายๆว่ากูไร้มารยาท เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ควรมีความนอบน้อมต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผมเชิญพี่มากราบที่นี่ได้เลยครับ
ยินดีครับจะได้เห็นกับตา ที่นี่ผมแม่ผมสร้างด้วยความรักและศรัทธาเป็นเช่นไร อ่า อ่า
แล้วก็มีการแท็กถึงกัญชัย มดดำเห็นไหมฮะเฟี้ยวฟ้าวรถเมย์ แล้วก็พี่มดด้วย รถเมย์ด้วยยัง
Save พญานาค save เฟี้ยวฟ้าวโอเคนะฮะ
เมื่อกี้ทั้งหมดคือในกรณีของเบลพี่ชายของทางเฟี้ยวฟ้าวหรือทางอิมเนี่ยที่ลงมานะครับ
ผมขออนุญาตให้กลับไปดูเทปวันนั้นที่ผมพูดหน่อยนะฮะอะขอดูหน่อยครับ
กำลังก่อสร้างถ้ำอยู่มีบริเวณวงกลมสีแดงตรงไหนคะ
ตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็ม ไหนวะไหน ไหนวะ
เป็นรูปหน้าองค์พญานาคพญานาคอะไรนั่นใบไม้มันแห้ง

นั่นไง อ้าปากงับนั่นน่ะ ใบไม้แห้ง ตรงกลาง

ขอโทษนะนี่ผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะ
ให้ผมดูเนี่ยผมดูไม่เป็นพญานาคผมดูเป็นหัวหมูด้วย

นั่นไงสีน้ำตาลอม นั่นน่ะผมดูเป็นหัวหมูผมไปดูพญานาค เออจริงด้วยอะ
หัวหมูอ้าปากแงบอยู่นั่นน่ะ

ใช่ไหมคุณดูเป็นหัวหมูป่ะล่ะ คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
อะไร แต่เขาถูกลอตเตอรี่ทุกงวด
ก็บอกแล้วไงบอกว่าให้เอามาออกเอามาโชว์ก่อนที่จะมีการประกาศผล
ไม่จะได้เพื่อนพี่น้องชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้ถูก
ส่วนตัวรู้จักกับอิมนะคือทีนี้มีคนคอลหาเขาเยอะ

เอออิมก็ควรจะต้องแบบว่าเอามาประกาศให้เอามาให้ดูก่อนอะ
อิมมาตามกระชาพามาดูดีกว่า ไปเลยเดี๋ยวฉันไปสำนักอิมมาดีกว่าดูซิจะถูกไหม ไปได้ไหม เดินทางได้ยังอะได้แล้วเนาะ มันก็ เออไป เออ ไปสิ ขออิมเลยเนี่ยขอพี่ ได้แล้วเชียงใหม่ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่

ผมได้มีโอกาสพูด ข้อหนึ่งก่อนเลย ผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนนะฮะผมผมจะพูดเป็นข้อๆเลยนะเมื่อกี้ที่คุณมดดำถามว่าที่ทางฝั่งเขาเอง
ได้มีการพูดมาบอกว่า เคยเชิญไปออกรายการ

คือรายการปากโป้ง ค่ะ นะฮะในครั้งนั้นคุณอิมน้องคุณเองเนี่ยนะฮะผมว่าคุณจำได้มีปัญหา
อดีตแฟนคือคุณแอ๊ก จำได้ไหม คุณแอ๊กจำได้ไหม แอ๊กณัฐวุฒิ อ่าเนี่ยนะฮะเขาเป็นเขามีปัญหากันเรื่องของการทำรายการที่ช่องห้า แล้วเขา อืมอืม โอ้นานแล้วเนาะ จำได้จำได้ ค่ะ อืม

แล้วก็แจ้งความแล้วก็ฟ้องอิ่มสาม

ปรากฏสุดท้ายผมกับนุ้ยเนี่ยนะ

ด้วยสาเหตุที่อิมเนี่ยพูดคำว่าโกงออกไป
ผมก็บอกว่าอิมอิมก็โทรมาปรึกษาผมอิมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะลองคุยให้
ผมก็พูดผมก็บอกผมจะคุยให้หลังจากนั้นผมเนี่ยตามแอคเนี่ยนะฮะ
ไปเจอพ่อแม่เขาที่บ้านผมขับรถตามเขาไปเลยนะ
จนกระทั่งไปเจอผมเนี่ยยกมือไหว้พ่อแม่เขาบอกผมขอโทษนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรที่มันไม่ดีและทำให้รู้สึกว่าดูเป็นการหมินประมาท
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าแอคผมไม่ได้มีเจตนาและผมก็เชื่อว่าอิมไม่ได้มีเจตนา
ผมขอโทษแทนนุ้ยด้วยแล้วนุ้ยเนี่ยท้องแก่อยู่
ผมไม่อยากให้นุ้ยเนี่ยต้องแบบเดินทางไปขึ้นศาลทั้งที่ตัวเองท้องแก่อยู่
ผมขอโทษแทนน้องทุกคนผมรับผิดชอบเอง
พ่อของอิมเอ้ยพ่อของแอ๊กกับแม่ของแอ๊กและต่อหน้าแอ๊กด้วยบอกว่าไงป่ะ พ่อของแอ๊ก
โอเคคุณหนุ่มในเมื่อคุณกล้าที่จะมากราบขอโทษผมแบบนี้
ผมถอนฟ้องคุณทั้งสองคนคือผมกับนุ้ยแต่ผมไม่ถอนอิม
พี่ก็บอกว่าทำไมถึงไม่ถอนอิมครับก็ถอนไหนก็ถอนก็ถอนทั้งหมดเลยละกัน
สิ่งที่เขาตอบกลับมาคืออะไรรู้ไหม อ๋อไม่ได้หรอก อืม
เพราะอิมไปพูดว่าลูกเขาเนี่ยทุกรายการรวมถึงรายการคุณด้วย
ถ้าไม่เชื่อเรื่องนี้ไปถามนุ้ยไปถามพ่อแม่แอ๊กถามแอ๊กดูได้ว่าผมพูดเรื่องจริงไหม
จบนะฮะเรื่องที่ผมพูดจบแล้วสุดท้ายอิมกับแอ๊กไปขึ้นศาลกัน
ส่วนคดีความอิมต้องขอโทษแอคในศาล เรื่องนี้ก็คือเป็นจบไปแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดเรื่องอโหสิกรรมแบบนี้มันไม่ดีหรอกนะครับ
เคลียร์นะเรื่องนี้หนึ่งเคลียร์นะฮะแล้วถ้าคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้ รู้ ไว้ด้วยไป ถามน้อง
นะฮะรู้ไว้ด้วยเรื่องที่สอง ผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับ
วันนั้นที่ผมเห็นรูปนั้นน่ะแล้วคุณบอกว่าผมไปหัวเราะเยาะกัน
ขอโทษนะ คุณเปรียบเทียบดีๆนะผมไม่ได้ลบหลู่นะ
แต่ผมเห็นอันนั้นเป็นหัวหมูมันสิทธิ์ของผม
คุณจะให้บังคับให้ผมไปเห็นว่าเป็นพญานาคเหมือนที่คุณเห็นมันก็คงไม่ใช่
ถูกป่ะฮะผมนับถือพญาครุฑคุณจะเห็นว่านั่นเป็นอีกา
มันก็เรื่องของคุณแต่ถ้าผมนับถืออะไรมันคืออยู่ที่ใจผมอืม
คุณไม่ต้องไปสนเสียงนกเสียงกาหรอกใครจะหัวเราะยังไง
คุณอย่ามาดึงเรื่องแบบนี้เข้ามาว่าโอ้โหเดี๋ยวคนที่เขานับถือพญานาคจะโกรธจะเกลียดผม
ผมอะนับถือพญานาคมาก่อนคุณผมเนี่ยไปกราบไหว้มากับมดดำก่อนคุณ

นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดอะไรแบบนี้มันเป็นการชักจูงให้คนที่เคารพพญานาคเนี่ยมาด่าผมกับมดดำ
เพราะผมกับมดดำเนี่ยทำอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วผมเคารพมาก่อนหน้านี้บ้านผมก็มีพญานาค
แต่อันนี้ ผมเห็นเป็นหัวหมูจริงๆแล้วคุณจะมาด่าผมทำไม
ข้อที่สามเรื่องของสลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่ที่คุณเอามาโชว์หลังจากที่มีการออกรางวัลไปแล้ว
ผมพูดด้วยความหวังดีเพราะอิมก็เป็นน้องผมคุณไม่ควรมาพูดอะไรแบบนี้หรอก
เพราะผมก็พูดชัดเจนว่าชาวบ้านนครหาว่าทำไมถึงเอามาออกที่หลัง
เขาออกที่หลังเนี่ยคนที่เสียผมพูดอย่างนี้เลยนะคุณคิดดูดีนะฮะ
คือตัวดาราเอง กับตัวคนที่ตามดาราแล้วซื้อตาม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาลอตเตอรี่ของคุณเนี่ยมาออก หลังจากที่มีการประกาศไปแล้วความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่คุณ ความเสี่ยงอยู่ที่คนเขาตามคุณแล้วก็ไปซื้อของของคุณมาแล้วเขาไม่ถูกขึ้นมาเนี่ยข้าวยากหมากแพงอยู่แล้วคุณไปทำอย่างนี้ได้ยังไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้โลกสวยนะแต่ผมว่าผมพูด อืม

มะตูมทุกวันนี้สองคนนี้ก็ไม่เคยมาด่าว่าอะไรผมนะไม่เคยมาแซะไม่เคยมาอะไรผมเขาเข้าใจบริบทของผมสองคนนี้คือน้องของผม แต่สำหรับคุณไม่ต้องรักผม ไม่จำเป็นต้องรักอะไรผมเลยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้เข้าใจบริบทของผมก็ไม่ต้องบอกว่านับถือเป็นพี่ผมก็ไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นน้องเราต่างคนต่างคนเดินคนละทางเท่านั้นเองจบแยกย้ายเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผม
ต้องผมชัดเจนทุกวันนี้ผมยังไม่เคยขุดเรื่องคุณนะ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ผมขุดได้นะฮะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นอะไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ผมไม่พูด ผมว่าผมเคลียร์แค่นี้นะครับจบนะ
อย่าแล้วก็อย่าลงอะไรแบบเลอะเทอะแบบนี้อีกไม่งั้นเรื่อง

ดูในไอจี วีดีโอคอลได้ไหม วิดีโอคอลเหรอเอา
เป็นแบบไหน เอา ได้ลอง เอาคุณนะคุณพอ ฉันเนี่ยแหละ ฉันเองเนี่ยแหละเนี่ยนะเดี๋ยวไม่

โทรศัพท์ด้วยกัญชัยซื้อให้ เออเออเออ ปลาไม่รับค่ะ รับไหม
นี่ค่ะปลาไม่รับค่ะปลาแก้วค่ะ เดี๋ยวมาแล้วค่ะมาแล้ว จริงป่ะ
มาแล้วค่ะ ปลา เปิดกล้องสิ นั่นไงนั่นไงปลามา ฮัลโหลพี่
ปลาอยู่บนรถปลา เธอเนี่ยเป็นคนชั่วเธอชอบไปลบหลู่พญานาคนะ
ลบหลู่ที่ไหนพี่ไม่ได้ลบหลู่เลยนะคุณมดดำขา เออเนี่ยวันนี้คือ
อยากจะถามว่าเรื่องที่แบบว่าพญานาคที่คุณมีความคิดเห็นยังไง
ที่หนุ่มกัญชัยเขาแบบว่าไปพูดนู่นพูดนี่เรื่องพญานาคมีจริงไหม
คือพี่พญานาคอะถ้าความเชื่อผมก็เชื่อว่าเขามีจริง
แต่เขาไม่มาสิงสถิตอยู่ในร่างใครมาหลอกลวงคนหรอกพี่
อ้าวทำไมปากหมาอย่างนั้นล่ะ อืม เอ้า
ไม่ผมก็จะบอกว่าตามพุทธศาสนา
พญานาคก็มีจริงก็คือสัตว์เดรัจฉานนี่แหละ
ที่เขาต้องการบำเพ็ญเพียร เขาเขาเขาเข้าใจไหมพี่ อืม
แต่วันนี้คนกำลังเอาเรื่องพญานาคน่ะมาเป็นแหล่งขาย
มาเป็นพุทธพาณิชย์ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยพี่คุณพี่มดดำขา อืม อื
หมอปลาครับ เห็นพวกคุณไปเรื่องอะไรพญานาคอะไรที่ไหนมานะล่าสุดอะ ครับ

ทีเนี้ยผมก็บอกว่าเด็กกับจินตนาการ
แล้วก็วิทย์บ่อน้ำไม่แห้งเลยดูจะเจอพญานาคกันหรือเปล่า
อีบ้ามันเป็นพบเว้ยมันเป็นประตูข้ามมิติอีปลาอีบ้า
วิทย์บ่อน้ำเลยดูดิพี่หมอ ใช่พวกคุณพระก็เด็กก็บอกว่าเขาเขาเห็นพญานาคมันเลื้อยเล่นน้ำอยู่
ถ้าเราวิดน้ำออกเราก็ต้องเจอพญานาคคุณมดดำเราต้องพิสูจน์เรื่องนี้
เดี๋ยวเธอตายไม่ดีนะแล้วพิสูจน์หรือยังอะพี่หมอปลา ได้พิสูจน์ยัง
คือก็ถ้าเขาวิทย์แต่ผมจะไปพิสูจน์พี่ อ๋อรอเขาวิทย์ หมอปลาครับผมถามนิดนึงดิพญานาคสามารถเนรมิตให้คนคนหนึ่งถูกหวยเจ็ดสิบแปดสิบใบเลขสองตัวได้ไหมฮะหาซื้อยังโคตรยากเลยสองตัวเนี่ย
กว่าจะไปซื้อได้แต่ละที่แต่ละที่เนี่ย กระแสคุณมดดำ อันนั้นสร้างกระแสเพื่อให้คนไปสำนักหรือเปล่า
ถ้าแน่จริงคุณต้องแปะมาเลยว่าคุณซื้อมากี่ใบ

ไม่ใช่คุณจะเอาใบที่ถูกออกอย่างเดียว

ถ้าอย่างนั้นถ้าอยู่แบบนี้รัฐบาลเจ๊งแน่นอน เออใช่

เออใช่
อถูกทีละกี่ใบอะ
๑๕๐ใบยังไงถูกรัฐบาลจริงเลยนะ
ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยไอ้ไอ้พวกที่ถูกหวยแม่นๆก็ซื้อรัฐบาล
ก็บอกว่าไอ้งวดนี้คุณจะซื้อนะฉันซื้อมาหมดแล้ว
รัฐบาลได้กำไรงวดกี่ร้อยล้านกันล่ะ

เห็นจริงอะอันนี้คือเพื่อให้คนไปสำนักนั้นไม่มีอะไรเลย
ซึ่งมันเยอะแยะมากมายไก่กองตะเวนซื้อลอตเตอรี่กันอะ

ปลาพูดปกติไม่ค่อยเข้าหูชอบไปทุบไปเทิบอะไรอย่างงี้จะไม่
ถูกใจเท่าไหร่นะปลา โอเค
โอเคนะหมอปลา ปลาเป็น นะโอเคเออปลาเหอะ สวัสดีครับพี่
เธอจะไปไหนก็ไปเถอะ สวัสดีค่ะพี่หมอ นะ
โอเคก็ถือว่าเคลียร์นะครับก็จะได้พูดทีเดียว
แล้วก็สื่อไม่ต้องมาถามผมผมก็เล่าตรงนี้แล้วก็คือสามารถเอาไป
ไปลงได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมพูดแบบชัดเจนแล้วของคุณน่ะ ก่อนไป
เขาบอกให้คุณไปที่นั่นเอาไหมแต่คุณต้องหยุดด่าหยุดพูดนะ
เพราะว่าเขาไม่รับคนพูดจาไม่ดีคิดไม่ดีอย่างคุณเขาบอก
ไม่รู้ใช่ไหมคนที่มารยาทไม่ดีพอเธอ ใช่ไหมล่ะ งั้นก็เข้าไม่ได้
ฉันฉันยังแบบรักโลภโกรธหลงฉันยังอยู่เต็ม
หนูก็เห็นพี่ไปไหว้มาทั่วประเทศไทยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ

ความจริงนะคนที่ทำให้ฉันเชื่อพญานาคคือใครจะรู้ป่ะ

พี่เคยเล่าให้เมย์ฟังใช่ป่ะว่าพี่อะเชื่อพญานาคนางเป็นคนบอกว่าเนี่ย
มดมีคนเอาเพชรพญานาคมาฝากมดฉันเครื่องไงที่ช่องเก้าสมัย

ฉันเครื่องที่อีพี่หนุ่มมึงเอาอะไรมาให้เนี่ยสำเพ็งเยอะมาก
จริงว่าหลังจากนั้นชีวิตฉันเจออะไรอีกเพียบชีวิตฉันเจออะไรแบบว่าไม่
แค่อาทิตย์เดียวด้วยอาทิตย์สองอาทิตย์เนอะที่แบบชีวิตแบบอย่างนี้เลยอะ

หรอกคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจคือคุณนับถืออะไร

ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่าถ้าเขาไม่ได้นับถือต้องไปบังคับให้เขานับถือเหมือนเรา
มันไม่ใช่นะเอออย่างที่ผมบอกอะสมมุติผมไหว้พญาครุฑบอกอุ้ยนั่นเป็นเหมือนครุฑมากเลย
แต่คุณจะบอกเป็นอีกาเป็นอีแรงมันก็สิทธิ์ของคุณผมไปโกรธคุณได้ยังไงอะ
มันแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน
อย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกผมเห็นเป็นหัวหมูก็ผมก็บอกหัวหมู
คุณจะให้บอกว่าอ๋อใช่องค์พญานาคแล้วยกมือไหว้
ฉันเคยไปนั่งหล่อพระกันสองคนอะข้างบนท้องฟ้ากลายเป็นพระที่เราหล่ออย่างนี้ก็เคย
แต่เราพูดไม่ได้อย่างนี้นึกออกป่ะจริงก็เคย
สุดที่ไปหาข้อมูลอย่างน้องธัญญาอาสยามที่เขาไปลำแล้วก็
เจออะเจอเป็นแบบรูปเป็นรูปองค์พญานาคไงคุณแม่ ก็มีเอาจริงป่ะมีอะมีมีน่ะมี
มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่แบบว่าอยู่ที่ว่า วันนี้ใครจะเอาอะไรมาหากิน
ใช่เนี่ยล่าสุดที่น้องเนี่ยอ่าขึ้นอยู่ตรงนั้นเลยน้องธัญญาอาสยามอะ
อะถ้าอย่างเงี้ยผมว่าคล้ายอะถ้าอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าอันนี้คล้ายกับพญานาคอะจริงๆ
อันนี้คือที่น้องธัญญาไปลำวงสวงล่าสุดแล้วเขาก็โพสต์ลงเนี่ย แต่ผมผมก็จะไม่บอกว่าเหมือนนะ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

แล้วก็ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานนะฮะที่นายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารเนี่ยได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมกรณีที่ปรากฏภาพในโซเชียลเนี่ยโดยบรรดายูทูบเบอร์กว่าสิบคนเนี่ยที่ปรากฏในภาพนะครับพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อส่งหมายเรียกให้ร
ทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะฮะนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นความคืบเราไม่ได้ยินข่าวลุงพลป้าแตนมาสักสองอาทิตย์ละ ไม่มีการติดต่อมาสักสองอาทิตย์ละนะ โอเคพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าข่าวบันเทิงเมื่อกี้ยังบันเทิงไม่พอเหรอ
เคที่ดอครีมกันแดด Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก
อะกลับมากันเมื่อวานโลกสองใบใบสองโลกเลยนะฮะ
ก็กรณีข่าวเมาส์แรงนั่นแหละ
ปมนางเอกที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานแต่สอบวิวาร่มเนี่ย
เป็นโรคใบที่สองของแฟนนุ่มนะฮะแล้วก็กลัวเสียหน้าโดนกระแสพุ่งเข้าใส่
จักรจันทร์อคัมซิริแบบเต็มก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะชี้แจงว่า
ไม่เกี่ยวกับความเรื่องความรักเลยพร้อมทั้งเรื่องเป็นดาราสาวโลกใบที่สองอะไรเนี่ย
ก็ไม่ใช่นางนางบอกไม่ใช่นางอย่ามาคิดว่าเป็นนาง
ล่าสุดเคฮะผู้ชายออกมาพูดเองเลย
เควัฒนาแฟนนุ่มเนี่ยเปิดเผยว่าขอปฏิเสธข่าว
แล้วก็ตลอดระยะเวลาก็รู้ว่าทุกคนมุ่งตรงไปที่คู่ของเขา

เขารู้สึกไม่สบายใจเลยล่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมมีโลกใบเดียว ผมคบเปิดเผย ไปมาหาสู่กัน
ครอบครัวรับรู้ยอมรับอย่างหนึ่งฮะที่บอกว่าเป็นโรคสองใบ
เขาเคยแต่งงานมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็ได้จดทะเบียนหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ถามว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับจักรจันทร์ยังไง
คือเราก็พูดความจริงกับเขาตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็เรียนรู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร
ส่วนที่ข่าวว่าจักรจันทร์หลงเราล่ะ
คือเขาไม่ได้หลงไหลอะไรในตัวผมผมธรรมดามาก
ส่วนธุรกิจเป็นของครอบครัวตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นคุณพ่อนะครับ
แล้วก็เรื่องแต่งงาน ยี่สิบแปด พฤษภาคมยืนยันครับว่าจัดงานตามเดิม
ไม่เลื่อนและไม่มีใครมาแหกในงานด้วยเขาบอก
แล้วก็ผู้หญิงในข่าวไม่มีตัวตน
เขาบอกผู้หญิงที่แบบเป็นโรคใบที่หนึ่งใบที่สองไม่มีตัวตน
อาจจะเป็นเข้าใจผิดอะสรุปโดยรวมคือผู้ชายเขาเคยแต่งงานมาก่อนไหม
เขาเคยแต่งงานมาก่อนเขาเคยมีลูกมาก่อน

เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คำถามที่ว่าอู้ตอนแรกที่บอกว่า
ด้วยความที่แบบว่าเนื่องจากจักรจันทร์รวยจักรจันทร์ทำธุรกิจเยอะจักรจันทร์รวย
ผู้ชายก็เลยไม่ทิ้งจักรจันทร์จักรจันทร์ปฏิเสธทุกอย่างไม่เกี่ยวกันเลย
ผู้ชายเขาออกมาพูดว่าไอ้สิ่งที่บอกว่าจักรจันทร์หลงเรานั้นน่ะ
คือเขาไม่ได้หลงอะไรในตัวผมเลยผมเป็นคนธรรมดา
ส่วนธุรกิจก็เป็นของครอบครัวเขาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่น พ่อเขามา อืม
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ายี่สิบแปดพฤษภาคมนี้เขาจัดงานแต่งงานเหมือนเดิม
ไม่เลื่อนไม่มีใครมาแหกในงานด้วยเขาว่างั้น

มีคนไปปั่นแล้วจนเขาก็โยงมาว่า ตอนนี้มีดาราคู่นึงที่แบบว่า
ผู้จัดการกับดาราเนี่ยผิดใจกันแล้วเพราะว่าชอบมีการมาปั่นให้เลิกลากับผู้ชาย
คุณกำลังจะบอกว่าเป็นผู้จัดการของ จักรจันทร์ ไม่เนี่ย
พอมันข่าวมาพร้อมกันแล้วก็มีข่าวนี้ออกมาเมื่อคืน
ว่าตอนนี้นางเอกคนนี้ไม่ใช้ผู้จัดการคนเดิมแล้วเพราะชอบมาปั่นให้เลิกกัน
เมื่อก่อนเหรอ ให้เลิกกับแฟน
มันมีข่าวอีกว่าชื่ออาบีหรือเปล่าอาบีเหมือนประมาณอาบี
รักไอ้จักรจันทร์ตั้งแต่บีเป็นทอมถูกต้องมาหลักก็รักไอ้จักรจันทร์
ก็เห็นไอ้จันจะแต่งงานก็เลยเป็นคนปล่อยข่าวเอง
รู้ก็ต้องรออาบีออกมาพูดอันนี้คือข่าวเขาเป็นอย่างนี้ว่าอาบี
คือเอามันด้วยความผูกพันกันมาเมื่อก่อนอยู่กับจักรจันทร์มา
เป็นคู่กันมาตลอดอยู่ดีจันมันก็ตัดสินใจแต่งงาน
ด้วยความที่พิษรักแรงหึงเขาว่าอย่างนั้น
ก็เลยทำให้ผู้จัดการก็กลัวจะเสียจักรจันทร์ไป
ก็คือความรักนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ต้องดูว่าอาบีจะออกมาพูดว่ายังไง
แล้วก็ต้องดูอีกว่าตอนนี้จักรจันทร์เปลี่ยนผู้จัดการจริงไหม
เพราะเขาบอกข่าวทั้งหมดเนี่ยออกมาจากผู้จัดการ จริง มันมาพร้อมกันทีเดียว
หัวไอจีถ้าเปลี่ยนนะคะว่าให้ติดต่อคนอื่นหรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าจันเปลี่ยนผู้จัดการยังแค่นั้นเอง
แต่เขาบอกว่าทั้งหมดเกิดจากผู้จัดการหมดเลยนะ
อันนี้เดือดมาก คืออย่างนี้ เรื่องนี้ก็
เมื่อวานเนี่ยนะมีคนส่งเรื่องนี้มาหาผมเยอะมากนะ
เยอะจริงมดดำผมจนผมตกใจ
เพราะว่าเหมือนกับบอกว่ามิวเนี่ยมีการไปก๊อป เป็นมิวสิกวิดีโออะข่าวเป็นยังไง คือมันเป็นกลายเป็น

นี่เป็นการเปรียบเทียบเราให้เห็นชัดนะว่าเป็นยังไงบ้าง

ฮยอน ข้างล่างเป็นของน้องมิวนะคะ

อันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบหัวหมูกับพญานาคนะ
อันนี้มิวสิกวิดีโอให้ดูกัน
เมื่อวานนี้หลายคนที่ดูบอกว่าเรายังไม่เห็นมีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนวันนี้
เราเอาภาพมาให้ดูแบบเปรียบเทียบแบบชัดเจนเป็นช็อตต่อช็อตอย่างที่ดูเลยนะ อืม

ต่อมาทีมงานของมิวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาตั้งใจทำให้คล้ายแต่อย่างใด
แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไปตรวจสอบมาแล้วว่า
พบว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกันอยู่หลายซีน

หากทำให้ท่านใดรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งมาณที่นี้ด้วย

ออกแถลงการมาทั้งหมดสามฉบับถูกไหมฮะแล้วก็
ฉบับเนี่ยก็จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

แต่ทีนี้ในมุมกลับกันรู้สึกจะมี
การระบุได้บอกว่าทางฝั่งของมิว

ถูกไหมแต่ว่าก็ยังมีเอ่อ
จนกระทั่งเขาไปเจอว่าจริงแล้วเนี่ย

แฟนคลับของแจฮยอนก็พร้อมใจกันออกมาเรียกร้องนั่นแหละ
แฮชแท็กนะคะเพื่อให้น้องมิวเนี่ยออกมาชี้แจงว่า
ทั้งที่ แรปที่วางเอาไว้เนี่ยไม่มีของแจฮยอนอยู่ในนั้นเลย
ของแจฮยอนเป็นคนวางสตอรี่บอร์ดภาพเองทั้งหมด ล่าสุดทางต้นสัง
ของน้องมิวนะคะสุภาษิตสตูดิโอก็ร่อนจดหมายอย่างที่บอก
ไว้แล้วก็เตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ในพรุ่งนี้เวลาพรุ่งนี้ตอนสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสาม
ทนายนิด้านะครับแต่เมื่อกี้นี้เข็นขึ้นอะไรนะ
หอนะ อะไรอะเมื่อกี้เนี้ย อหอ อหอก็คือ

อ๋อหอที่มาจากคำว่าโอ้โหหรือว่าอ้าหา โอ้

ก็คือเป็นประเด็นจริงแล้วก็มีคนคือคนแท็กมาหาพี่เยอะมากรถเมย์คุณผู้ชม
แต่แต่ยอมรับคือผมมันไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย

ผมก็เลยถามเข้าไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็เลยมีการไล่เลียงทั้งสองฝ่ายนะที่ส่งเข้ามาหาผมเนี่ยผม
ผมเห็นแล้วผมก็เดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดนึงก่อนนะครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางมิวเนี่ยก็จะมีการออกมาแถลงแล้ว

ว่าคนสำหรับคนที่ไปต่อว่าต่อขานทางมิวถูกไหมฮะ
แต่แน่นอนเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ทางฝั่งของแจฮยอน
ต้องการให้มิวเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอโทษ

แต่ในมุมฝั่งของแฟนคลับของมิวเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้เหมือนซะเลยทีเดียวทั้งหมด

แล้วเขาก็เคยขอออกจดหมายมาแล้วสามฉบับแล้ว
อะไรแบบนั้นคือเป็นเรื่องของสองมุมมองด้วยเหมือนกันนะครับ

รอพรุ่งนี้ดู ก่อนว่าทางมิวเนี่ยจะพูดยังไงนะครับสาม
เพราะว่าทางฝั่งของของจาฮยอนเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีการรวมตัวกันและมีการส่งเรื่องเนี่ยไปที่ต้นสังกัดของแจฮยอนด้วย
อืมไปส่งไปเกาหลีเลยเหรอ ส่งไปเกาหลีเลย อ่า เอ็น ซี ที เลย
ส่วนทางแฟนคลับของทางบิวเองเนี่ยเขาก็จะมีแม่จีนด้วยใช่ไหม
มีแม่จีนมีอะไรอย่างเงี้คือตอนนี้เป็นการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายแล้วอืม
แต่เดี๋ยวลองไปดูแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยถ้าดูเนี่ย มันก็มีส่วนคล้าย
อันนี้คือต้องยอมรับนะ เอออันนี้คือต้องยอมรับนะมีส่วนคล้ายเลย เหมือนเลยอะ
แต่แค่โลเคชั่นไม่ใช่ที่ เดี๋ยวลองดูลองดูอีกมุมหนึ่งอะ
ลองดูอีกทีนึงนะ ขอเป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพมิวสิกอะ อะเนี่ยต้องดูภาพ
เห็นไหมฮะก็ก็เดิน ทอดขาล้วงกระเป๋า อ่า มันเนี่ย วางเฟรมมุมข้างเดียวกัน
อะไรอย่างนี้ไงอืมแต่ก็เขาก็ทำไปมาเขาต้องพูดว่า
ฝั่งเกาหลีมืดฝั่งเราสว่าง โทรไทม์โซนเหรอแม่ ไม่หรอกแต่เอาจริง
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากของจายอนได้
มันจบตั้งแต่แรก เออแต่พออันเนี้ยคือออกมาบอกว่าไม่รู้จัก
ไม่เคยวางสตอรี่บอร์ด อ๋อไปบอกเขาไม่รู้จักศิลปินเกาหลี
ใช่ บอกไม่เคยดู เอ็ม วี ของแจฮยอนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้จัก ก็เลยของขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อนั่นแหละก็ไปตอบงั้นเขาเลยขุดไงเธอ
ตามฟิลไม่ได้วางสตอรี่อะไรเลย
อยู่แล้วถ้าสมมุติเราเป็นบอกเราบอกว่าเออ
นี่คือสี่เพลงนั้นที่เขาเห็นไหม
ดำอ่านซิ I love you สามพันนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ อืม
พรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ว่าเขาว่ายังไง พี่หนุ่ม
มีคนบอกว่าในโซเชียลบอกว่า
บ้านพี่หนุ่มที่ไหนคะจะส่งเสียมกับจอบไปให้เผื่ออยากจะขุดอะไร

ไม่ต้องส่งก็ขุดได้ค่ะเราไม่ต้องใช้เสียมกับจอบขุดเลยค่ะ
รวมเงินกันซื้อเสียงกับจอบพี่หนุ่มเผื่อจะขุดอะไรเพิ่ม
แต่เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องขูดหรอกเดี๋ยวมันผุดขึ้นมาเอง
ว้าย กลัวแล้วเนี่ย คุณแม่กลัวไหม ตกใจ เขาพูดอยู่พี่มดดำก็เคยพูดมาตลอดเวลาบอกว่ามีเรื่องกับใครก็ได้แต่อย่ามีเรื่องกับ ใช่ไหม เธอเอาไม่หิด เอ้าเฮ้ยผมพูดผิดตรงไหนเรื่องบางเรื่องเนี่ย

มันเหมือนสิวอะเวลามันเป่งมากๆเดี๋ยวมันแตกออกมาเองไม่ต้องไปจิ้มหรอก ไหว้เอาไว้ให้จบไปหนูนะไม่ต้องไหว้กับพี่มดดำไม่ต้องไหว้หรอกทัก

แจฮยอนเดี๋ยวพรุ่งนี้รอความชัดเจนจากมิวอีกทีหนึ่งนะครับ

แล้วก็ออกมาพร้อมกับทางทนายนิด้านะฮะ
เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงว่าประเด็นต่อเนื่องจะเป็นยังไง

นะครับเดี๋ยวจะพยายามพยายามติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับ

ช่วงหน้าพี่เอโดนแกล้งอีกแล้วหรือเปล่า

ทำไมอะ โอ้ตาคุณโตโตเมื่อกี้
ตาสวยไหมก็นี่ไงเขาบอกว่าค่าทำกราฟิก

แบบเห็นของอ้าวดูกล้องซูมอย่างนี้อุบาท
ใช้แอปเดียวกับพี่เอหรือเปล่า ไม่ใช่ใช้แอป ไม่หรอกของพี่ไม่ใช่แอปใช่ไหม

เมื่อคุณอ้ำพัชรภาบ่นทำไมมาช้าแต่งหน้าอยู่เปล่า
แต่งหน้าหรือเปล่าปรากฏว่าคู่นี้เนี่ยนะคะสำหรับคุณอ้ำพัชรภา

คือพี่อ้ำเองเนี่ยก็มีแบบชอบแอบแห่พี่เอ
แกล้งพี่เอแบบหยิกแก้มหยอกน่ารักเป็นโมเมนต์นี้
พร้อมกับข้อความบอกว่านางแบบมาเก้าโมงคุณผู้จัดการมาเที่ยง
คุณเขาเสียเวลาแต่งหน้าทำผมจะแต่งหน้าทำไมในเมื่อใช้แอป
น้องควรให้พี่กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะอย่างนี้
งานนี้ทำเอาอีกฝ่ายนี้เข้ามาแก้กันพันละวันกันเลยทีเดียว
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ช้าเนี่ยเพราะว่านั่งปอกมะยงชิดมาฝากน้องอ้ามแม่

คืออ้ำเนี่ยสมมุติว่านัดเจ็ดโมงเข้าไปเจ็ดโมงอาจจะไปก่อนด้วย

แต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บบอกว่าเออเดี๋ยวสามโมงเลิกนะ

ขึ้นรถแล้วกลับแล้วกลับแล้ว คือต้องเป๊ะเขา

ในการแถลงข่าววันพรุ่งนี้พร้อมกับทนายนิด้า
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มากองตรงนี้

ด้อมใครยังไงว่ากันมาพรุ่งนี้เจอกัน

พรุ่งนี้หลังครบทรงชาติเรากลับมาเจอกันนะฮะ

ค่ะ